คนที่รักสุนัขค่ะไปเก็บตกบรรยากาศมหากรรมคนรักสุนัขนะคะ
ซึ่งงานนี้ก็ปิดฉากลงไปแล้วแต่ว่ามีความสนใจมากมายเลยค่ะ
คุณจดารัฐโภคธนวัฒน์พาเราไปชมความน่ารักของเพื่อนสี่ขานี้ค่ะ
ทุกตัวยืนนิ่งคอตั้งหลังตรงสง่างามสุด
อย่างเจ้าตัวนี้ขนนิ่มสวยหุ่นเป๊ะ แถมท่าวิ่งก็เท่อย่าบอกใคร
กำลังเตรียมลงประกวดด้วยรูปร่างที่ดูแข็งแรงมีมัดกล้าม
แต่ที่สำคัญในการลงประกวดบรรดาน้องหมาต้องตั้งใจเชื่อฟังเจ้าของอย่างดีด้วยนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งคะแนนสำคัญจากกรรมการ
ส่วนเจ้าตูบสุดฮอตที่คนมุงดูอยู่ตัวนี้กำลังอุ่นเครื่องโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ
เมื่อเจ้าของโยนบอลไปในระยะ สิบสอง เมตร เจ้าตูบก็รีบวิ่งไปเก็บกลับมาให้อย่างเร็วเลยค่ะ
มีเจ้าตูบน้อยใหญ่อีกหลายสายพันธุ์ที่เจ้าของพามาเดินชมงานค่ะ
นอกจากจะเป็นการพาเพื่อนซี้สี่ขามาเปิดหูเปิดตาแล้ว บรรดาเจ้าตูบยังได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆอีกด้วย
อย่างเจ้าสามตัวนี้ไม่บอกนึกว่าสนิทกันมานานนะคะเนี่ย
แต่น้องชิวาว่าตัวนี้น่าจะเล่นกับเพื่อนๆเพลินจนเริ่มง่วงแล้วนะคะ
ภายในงานนะคะก็ยังมีบูธของโครงการสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ ซึ่งเขาก็ได้นำสุนัขที่เคยผ่านภารกิจการช่วยเหลือผู้รอดชีวิต
และการค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มและแผ่นดินไหวซึ่งเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้วค่ะ
ทั้งสองตัวเป็นสุนัขฮีโร่ที่เคยได้รับการฝึกฝน จนสามารถปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
และยังเคยร่วมค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนใครที่กำลังมองหาไอเทมน่ารักน่ารักสำหรับน้องหมา มีทั้งของเล่นที่นอนและเสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งแบบฟรุ้งฟริ้งเจ้าหญิงสีชมพู หรือใครชอบแบบวินเทจเก๋ๆก็มีค่ะ
งานนี้ยังมีอาหารสุนัขหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเจ้าของสามารถพาเจ้าตูบแสนรักมาเลือกชิมก่อนซื้อได้ค่ะ
หรือใครที่มีปัญหาอยากมาปรึกษาคุณหมอเรื่องเพื่อนสี่ขา ก็พามาพบสัตวแพทย์ได้ ที่บูธสุดเก๋ตกแต่งสไตล์เรโทรย้อนยุค มีคุณหมอนั่งประจำโต๊ะคอยให้คำปรึกษาตลอดค่ะ
ผู้จัดงานคาดว่าตลอด สี่ วันในการจัดงานมหกรรมสำหรับคนรักสุนัข จะมีผู้เข้าร่วมงานถึง สองแสน คนค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน